คุณผู้ชมคะเรื่องของตัวตึงอ่างทองค่ะ

แล้วก็เวลาไปตลาดทีก็จะโบกรถไปนะคะวิธีการโบกรถไป
แต่ละครั้งของเขาโอ้โหมันอันตรายมาก

ค่ะ
มีล่ามีมนต์
แต่ดังแบบด้วยความยียวนความกวนอะไรของเขาไงแล้วเวลาเขาจะไปตลาดแต่ละทีนี่ค่ะมาอยู่กลางถนนถนนสายอ่างทองสิงห์บุรี
แล้วกระโดดขึ้นรถชาวบ้านไปขึ้นหลังคารถก็มี
ไม่น่าปล่อยให้ขึ้นรถนะ ไม่ควรปล่อยให้ขึ้นไปนะคะ น่ากลัวมาก
นายสินชัยคนถ่ายคลิปบอกว่าในอันเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆวัดโบสถ์
แล้วในอันทำแบบนี้ทุกวันเขาจะไปตลาด
แล้วเขาโบกรถเข้าตลาดด้วยวิธีหวาดเสียวแบบนี้ทุกวัน
อย่างที่มิ้วบอกบางทีก็ไปยืนกลางถนนบางทีก็กระโดดเข้าใส่รถ
แล้วพอไปเจอในอันอีกเนี่ยค่ะคนถ่ายคลิปคนนี้บอกว่าก็พยายามจะถามนะ
นี่เมื่อวานทำอะไรไปรู้ตัวไหมเนี่ย
ในอันจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
โอ้เมื่อวานแกโดนรถชนตายเนี่ย แล้ว แล้วแล้วแกไปไปโบกทำไมกลาง เมื่อวานจะโดนรถชนตาย เอาโคตรใส่จะทับผมจะได้
ถนนน่ะ ก็ใช่สิพี่โคตรแซงเลยอะ แล้วใครมันสะกิดบอกมึงไปมึงไปเลยไงมีคนสะกิดเนี่ย แม่งพี่ ผมโบกรถเสร็จจะรับผมไอ้ชนผมก็เด็นเลย โอ้ เออ แล้วแล้วแกไปทำไม หรือมี ไปตลาดไปหาแฟน

บอกมึงลงไปไปไปลงไปก่อนไปไอ้ชุก
วันหลังวันหลังโบกเส้นขาวดิโบกริมถนน
คุณผู้ชมเข้าใจไหมคะเข้าใจในคำตอบเขาไหมน้องคิง
พี่มิวก็พยายามฟังอยู่

ล่าสุดตำรวจสพเมืองอ่างทองควบคุมตัวในอันไปโรงพักค่ะ
ในอันบอกว่าเอาจริงก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวอันตรายเหมือนกันที่ไปโบกรถกลางถนน
แต่รู้จักกันก็เลยทำแบบนั้นได้
แบบนี้น้องคิง รู้จักก็ไปโบกแล้วก็จะพุ่งให้รถชนอย่างนี้เหรอครับ

ผมไปเจอมันตกอยู่กลางถนน ครับ

ไม่รู้จะทำยังไงดีเก็บยาเสพติดได้ก็เลยเสพมันซะเลย โถ
คือว่าผมผมโบกรถอยู่ดีใช่ป่ะ
พอผมซ้อมเสร็จสตาร์ทรถดีผมก็หงายท้องเลยครับ

อาทิตย์ที่แล้วเจอยาเกินเลยฮะประมาณหกเม็ดอะ
เดี๋ยวหน้าเซเว่นเนี่ยพี่หักครึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่งครึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่งจะขายยังมีเป็นขายยังมีเลย
หักทีละครึ่งหล่นเกลือนเลยทับหล่นไว้
พี่ โอ้ยพี่อันอะไรของพี่เนี่ย อะไรของพี่
ปัสสาวะม่วงนะคะตำรวจส่งตรวจต่อที่โรงพยาบาล
เพื่อความชัดเจนประสานทางพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
เพื่อหาแนวทางในการดูแล

ในอันมีประวัติการรักษาอาการป่วยจิตเวชค่ะ

ขอโทษทุกคนด้วยขอโทษแทนลูกด้วย
เขาจะมีคลิปร้องเพลงมีอะไร
คือไอ้คลิปนี่นี่ค่ะ

มีคนไปเห็นเขาถ่ายเขาแล้วเอาไปโพสต์
ก็น่าจะดังแล้วครับใส่แว่นต้องสองอัน